โดยดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด

หลังเคารพทงชาติ

บอกกับเราไว้ก่อนวันนี้พี่เหมียวเนี่ยติดงาน

ติดเทรนเนอร์ออกกำลังกายอยู่ตอนนี้
เขาเพิ่งบ่นไปเมื่อไม่กี่วันว่าเขาไม่ค่อยได้ออกกำลังกายช่วงนี้

ขอกินจริง ไปกินข้าวกับเขาหรือเปล่า?

นี่คือเมื่อก่อนเคยไว้ผมยาว

ต้องบอกเลยหน้าหนึ่งไทยรัฐวันนี้บอกเลยนะคะ
จะมีงานใหญ่ในวันที่ สิบสอง สิงหาค่ะ
กระทรวงวัฒนธรรมจัดเจ็ดกิจกรรมนะคะ
เลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาฏค่ะ
เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ด รอบ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้า
นี่แหละค่ะก็เริ่มจากหนึ่งเลยนะคะ
การตามหาบุคคลในภาพที่เคยถวายงานตามพระราชกรณียกิจ
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชนีนาจำนวนทั้งหมด แปด ภาพด้วยกัน
มีหลายภาพแต่ละปีเนี่ย

แล้วก็จะมีการออกข่าวไปใครที่เคยถวายงานที่มีอยู่ในภาพ

อันนี้เป็นหนึ่งในแปดภาพจำนวน

ไม่รู้เลยค่ะเพราะว่าผ้ามันย่ออยู่นะอันนี้คือหนึ่งอัน
อันที่สองเลยก็จะมีการแสดงคอนเสิร์ตเฉลิมพระเกียรติ
วันที่ สิบเอ็ด สิงหานะคะที่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย
มีนิทัศกาลผ้าไทยเฉลิมพระเกียรติค่ะ
ตลอดเดือนสิงหาเลยนะคะณพระที่นั่งอุตราพิมุก
พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครนี่แหละค่ะ
มีนิทัศกาลโขนเฉลิมพระเกียรติระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสามสิบ พฤศจิกายนนี้นะคะ
ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย
ทัศกาลผ้าไทยร่วมสมัยเฉลิมพระเกียรติ
ถึงวันที่ สิบสี่ สิงหาที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์

เยอะแยะมากมายเลยโอ้ยพิธภัณฑ์ผ้าต้องไปเลยนะอยากให้ไปมาก
ไม่ใช่เป็นงานก็คือรู้จักกันอย่างนี้แหละแล้วก็จะไป
สนใจไหม บ่ายสองโมงนะเราจะไป สวย จริงๆ หนู
หนูเคยมีโอกาสเข้าไปแล้วจะบอกว่าผ้าไทยสวยมาก
แต่อันนี้เนี่ยเปลี่ยนแล้วนะเปลี่ยนฉลองพระองค์ใหม่
ตอนนี้เนี่ยนำเสนอฉลองพระองค์นะเป็นนิทัศกาลฉลองพระองค์
เสด็จประพาสยุโรปทั้งหมด

โดยใช้ผ้าไทยวิธีการปักของฝรั่ง
อ่าฮะก็จะมีนี่ แม่สตรี
ในไทยรัฐก็มีด้วยนะ จะบอกอย่างนี้ว่า
เป็นการออกแบบของบาแมง
บาแมงบาแมงเขาดัง หน้าสตรีตรงนี้ใช่

ก็จะมีเราจะไปเห็นแบบว่าพระกระเป๋าสำหรับเดินทาง
เป็นใบใหญ่ เป็นแบบว่าชีวิตจังประมาณ สามสิบห้า ใบอย่างนี้เลยทีเดียวเชียว
แล้วก็เธอยังไม่เคยรู้ใช่ไหมเมื่อก่อนเนี่ยมี ปั๊ม พระนามย่อบนกระเป๋าแล้วด้วย
เป็นพระองค์แรกแน่นอน นี่อยากให้ไปดูอันนี้เราก็จะเป็นตัวอย่างอยู่ในหน้าสตรีที่ให้ดู ให้ดู
อยากให้ดูมากอยากให้ทุกคนไปชม
แล้วก็ในงานเดียวกันมีฉลองพระองค์ของท่านเสร็จแล้ว
ก็ยังมีเครื่องเครื่องโขนก็จะมีการแบบว่าให้ดูนะฮะโขน
ซึ่งสมเด็จพระนางเจ้าท่านก็จะเป็นผู้แบบว่าเป็นสนับสนุน
ครับ ว้าวเลิศเลย ต้องลองไปดู มีถึงวันที่ สิบสี่ ด้วยนะคะที่ นิทรรศการผ้าไทย พระราชทาน ใช่
นะคะอัน อีกอันหนึ่ง ก็มีจัดพิมพ์หนังสือและสารคดีเฉลิมพระเกียรติมีอะไรอีกอะ
เพื่อมอบให้กับคณะรัฐมนตรีนะคะองคมนตรีแล้วก็ห้องสมุดต่างๆทั่วประเทศเลย
มีการพิธีเจริญพระพุทธมนต์ทำบุญตักบาท

ในวันที่ สิบสอง สิงหาเวลา เจ็ดโมงเช้าพร้อมกันทั่วประเทศเลยนะคะ
มีโครงการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติค่ะ
มีกิจกรรมบูชามหาธาตุเถลิงราชธรรมราชา
โดยอันเชิญพระบรมศาลีริกฐาตุหกยุคสมัย
จากพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติทั่วประเทศ
ประดิษฐานที่พระที่นั่งพุทธไทยสวรรค์ด้วย
ก็สามารถที่จะไป สักการะกันได้นะคะไปชมกันได้

มาดูอันนี้ยินดีด้วยนี่
เราก็ได้จับรางวัลกันไปเรียบร้อยแล้ว
ทายผลยูโรนะฮะที่ไทยรัฐค่ะ
ซึ่งนายฟรานซิสกูวัชปราตู

พร้อมด้วยนายสราวุธวัชรพลนะคะบรรณาธิการบริหารหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
แล้วก็นางสมรเทิดธรรมพิบูลกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทปรายศนีย์ไทยจำกัด
ก็ร่วมเป็นศักดิ์ขีพยานด้วยในครั้งนี้
ก็จับมาได้แล้วนะเป็นพนักงานนิคมอุตสาหกรรมบางปูสมุทรปราการ
คว้ารางวัลที่หนึ่งไปสิบล้านบาท
ซึ่งเมื่อวานนี้อีนางตัวดีทั้งสองคนบอกว่าเขาเป็นนาง
เพราะว่าชื่อชื่อพี่เขาชื่อคุณนัท
ทยา คือนัทยาคนก็เลยจะเข้าใจถ้าอ่านเร็วนึกว่าผู้หญิง
จริงคือนาย นัทยาแก้วศรีลาเป็นชาวอุดรธานี

นัทยาก็ดูเป็นผู้

นี้อาจจะเข้าใจว่าคนเสื้อชมพูได้ใช่ไหม ไม่ใช่
ภรรยาจูบเนี่ยก่อนหน้านี้ไม่เคยนะ
วันนี้ สิบล้านปุ๊บสิบล้านปุ๊บ
ตกดึกนี่ขยี้ปากเลยนะ บ้า ขยี้ปากเลย
ต้องบอกอย่างนี้เลยทางเราก็ได้ติดต่อไป
ยังเจ้าตัวโทรศัพท์ไปนะบอกข่าวดีนะฮะ
ก็เป็นแบบว่านุ่มมหาเห็งคนนี้เลยทีเดียวนะ
ในปี สองพันสิบ เนี่ยเธอรู้ไหมเขาตกใจมากเลย
เขาน่าจะตกใจล่ะพี่ ร้านน่ะ เออแล้วเขาบอกว่า ใช่ผมจริง ๆ เหรอ ใช่ผมจริง ๆ เหรอ ผู้สื่อข่าวก็เลยยืนยันอย่างนี้ว่าชื่อนามสกุลนี้ใช่ ก็หรือจะไม่เอาล่ะ

คุณโชคดีได้สิบล้านนะอะไรอย่างนี้
พออ่านชื่อนามสกุลเสร็จปั๊บใช่ผมจริงด้วย
เขาเป็นพนักงานประจำรถส่งเคมีพันธุ์ของบริษัท
แล้วก็มีภรรยาเนี่ยที่หอมแก้มอยู่ด้วยชื่อนางรจนานะฮะอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีก็มี
ส่งไปกี่ใบกี่ใบรู้ป่ะกี่ใบฮะ
สองร้อยใบเลยเหรอ อีนางเปิ้ลช่างผมส่งไป หนึ่งร้อยใบหนึ่งร้อยใบ คุณส่งเท่าไหร่สองร้อย โปรตุเกสป่ะ สองร้อยใบค่ะ โปรตุเกสค่ะ เออ
กรุงเทพไปนนทบุรีปฐุมธานี โอ้นี่หวานแหเลยทีเดียว นี่
บอกบอกว่าที่เขาส่ง ไม่มีที่เขาส่งไปเนี่ยยี่สิบห้าใบเนี่ย ตอบรับเลยทั้งสิ้นเลยค่ะ

แต่ว่าในใจก็คิดลึกอยู่

ก็พอรู้ว่าได้สตังค์สิบล้าน

ก็ยังจะทำงานอยู่บริษัทนี้อยู่เหมือนเดิม แล้วก็ ยังไม่รู้ ไม่ใช่ ภรรยารู้สึก ไม่ไม่ไม่ก็เวลาเขาทำ เออ ภรรยาน่าจะเป็นแม่ครัวป่ะ ใช่ไหมเขาแต่งชุดเหมือนกับเป็นแม่ครัวป่ะ

ใส่หัวสิจะบ้าเหรอ ใช่อยู่ในนิคมนี่แหละ บางปู รักสิ สิบล้านไม่รักได้ไง ทำงานอยู่บริษัทเดียวกัน อุ้ย รักรักผัวนะดูสิ เอาอีกแล้ว แซวเขาอีกแล้วเดี๋ยว
มีลูกชายด้วยกันคนหนึ่งอายุห้าขวบ

โอเคนะฮะก็อีกสองปีมีบอลโลก

อีกแจกกันตลอดเวลาอยู่แล้วไทยรัฐนะครับ
เอาละฮะสำหรับข่าวหน้าหนึ่งอีกข่าวหนึ่งนะฮะ

นี่คือหลายคนเนี่ยช็อกมาก

เขาบอกคณะบดีนะฮะทำฮือฮาปลอมตัวเป็นคนเก็บขยะนะครับ
ถืออุปกรณ์เก็บกวาดใต้ตึกคณะนะฮะกับลานกิจกรรม

คือแกเนี่ยนะฮะมีความตั้งใจที่แบบว่า
เขาเรียกว่าอยากจะให้แบบเด็กที่เรียนเนี่ย
ได้รู้ถึงคุณค่าของการทิ้งขยะ

แล้วเขาเนี่ยเหมือนกับเป็นคนเก็บขยะอยู่คนเดียว
แต่ที่เขาปรากฏตัวขึ้นมาได้แล้วก็มีคนรู้เนี่ย
เพราะว่ามีการประถมนิเทศนักศึกษาใหม่นะครับ
ก็มีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยแต่งชุดเก็บขยะเลยนะ
ซึ่งนักศึกษาใหม่เนี่ยที่กำลังเป็นนักศึกษาใหม่ของทางทางมเชียงใหม่เนี่ยนะฮะ

เพราะไม่เคยรู้ไงนี่คือนี่คือคณะบดี

เดินขึ้นไปบนเวทีก็บอกเนี่ยเด็ก
อย่าทิ้งขยะเลี่ยลาด
นู่นนี่นั่นเหมือนแบบว่าท่านก็สอน

ลุงมาสอนทำไมเนี่ย
อยู่ดีขึ้นมาพูดเป็นคณะบดีเลยอะ
เขากำลังประถมนิเทศอยู่

ก็อึ้งว่าอ้าวทำไมลุงเก็บขยะถึงมาพูด
สักพักหนึ่งหลุดจากอันนี้ก็เดินลงไป
แปลงโฉมจ้าถอดเสื้อปุ๊บขึ้นมากับซุปเปอร์แมน
เป็นคณะบดี เป็นเสื้อเชิดเลย
นักศึกษาถึงกับอึ้งเลย
แล้วทุกคนก็ภูมิใจมากว่าโอ้โหคณะบดีเนี่ยลงทุนนะฮะ
ที่จะไปเก็บขยะจริงนะคุณผู้ชม

เก็บทุกอย่างแบกเบิกทุกอย่างเก็บจากถังขยะอะไรอย่างนี้
ท่านก็บอกมาเนี่ยว่าจริงแล้วเนี่ยต้องการให้ทุกคน
ได้มีจิตสำนึกในการรักษาความสะอาดนะฮะ
เพื่อเป็นประชาชนที่มีคุณภาพในอนาคตต่อไป
ซึ่งคณะบดีท่านนี้เนี่ยนะครับนั่นก็คือทางรองศาสตราจารย์นะฮะ
ธีรพัฒน์วรรณฤมลนะฮะเป็นคณะบดีนะฮะของสื่อสารมวลชนนะครับ
ก็ถือว่าน่ารักนะฮะรวมถึงประวัติท่านดีมาก
เพราะว่ามีลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยรักท่านมาก
เพราะว่าอย่าง คุณแองจี้เนี่ยก็เป็น ลูกศิษย์ของท่าน โดยตรง ใช่ไหมฮะ คุณภูมิใจ ท่านไหม ถาม ท่านไหม ว่าท่านภูมิใจคุณไหม นี่ไงนี่แม่นี่คนอ๋อนี่เหรอเป็นลูกศิษย์ลูกหาด้วยโอ้น่ารัก นะ ใช่ค่ะ ภูมิใจค่ะเพราะเป็น advisor โดยตรงภูมิใจค่ะ รุ่นพี่หนูหลายคนก็มีพี่หน่งวสันต์ แล้วก็มีพี่อูชอบากา โอ้ พี่หน่ง อืม เดี๋ยวก่อน แต่ดูแล้วหน้าตาท่านอ่อนกับพี่โหน่งวสันต์เยอะมากนะ เป็นลูก ศิษย์ท่านเหรอพี่โหน่งอะ แต่พี่หน่งเป็นลูกศิษย์ลูกหาด้วย นะ ก็ อยู่ในมหาลัย ตอนที่ท่าน เป็นคณบดี ค่ะก็ใช่รุ่นแรกๆรุ่น แรกๆอะพี่โหน่งพี่โหน่งกินอะไรผิดสำแดงไว้หรือเปล่า รุ่น แรกๆ มีหลายคน ถามว่า
ก็รายได้เนี่ยก็จะไปจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ที่โรงพยาบาลจุฬานะคะ

ทางวงใจคือเขาทำออกมาด้วยนะครับเพราะว่าเดือนนี้เป็นเดือนแห่งวันแม่
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็รณรงค์นะฮะ
เดี๋ยวนี้อยากให้ใส่สีฟ้ากันให้พลึบเลยทั้งประเทศเลย
ครับ โอเค ช่วงหน้า ยังไม่จบนะ ช่วงหน้านี่นี่ โอ้อยากรู้อันนี้มาก
เนยเนโกจังแท็กทีมโพสต์แซ่บอีกแล้วที่บ้านเขานะ
โอเคเดี๋ยวกลับมาครับ ลองดูค่ะ สนับสนุนโดย เรสโต
เรียเอ็กซ์เพรสเปลี่ยนสีผมขาวได้ดั่งใจใน ห้า นาที
เอาล่ะกลับมาใส่ไข่กันต่อนะครับ ว่าไปสิคะ แหมมีสายโทรศัพท์มาเลยทีเดียวเชียว
ตุ๊กยานี ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่า มาไกลมากเลย
ข่าวทุกข่าวที่เราได้นำเสนอเนี่ยนะมันเป็นข่าวที่เรียกว่าเราเองก็ ต้องหยิบมาคุยกันนะครับ
เพราะว่ามันเป็นข่าวจริงเป็นประเด็นข่าวจริงนะครับ
ฉะนั้นข่าวบางข่าวที่เราพูดออกไปเนี่ยมีการไปกระทบกระทั่งใครก็ต้องขออภัยด้วย
จริงเราไม่ได้ต้องการอยากจะให้ใครรู้สึกไม่ดีกับเรานะแต่เราพูดตามข่าวนะครับ
มาถึงเรื่องราวของน้องเนยเนโกะจำนะฮะ
ตอนนี้นะครับหลังจากที่มีข่าวมาว่าบ้านของทางคุณฤทธิ์กาชัย นะครับ ค่ะ
เขาไม่ปลื้มแล้วก็ไม่ชอบทางน้องเนยนะครับ
แล้วก็บอกว่าถ้าเกิดว่าได้มีการแต่งงานกันจริง
ครอบครัวของคุณฤทธิ์กาชัยเนี่ยก็บอกว่าจะไม่ให้คุณฤทธิ์เนี่ยใช้นามสกุลของตระกูลกาชัยอีกต่อไปอืม
ทางฝั่งคุณพิษซึ่งเป็นน้องชายนะฮะก็ได้มีการบอกว่าไม่มีเหตุการณ์อย่างนั้นแน่นอน อืม
คุณพิษนะฮะออกมาบอกว่าแต่งก็แต่งไม่เป็นไร
แต่ก็ยังมีอีกส่วนหนึ่งนะครับก็ออกมาบอกว่าไม่นะ
คือส่วนคุณพิษก็คือส่วนคุณพิษส่วนครอบครัวก็เป็นส่วนครอบครัว
ตอนนี้เรียกว่าปั่นป่วนกันไปหมดแล้วไม่รู้อันไหนจริงอันไหนเท็จกันแน่
แต่ที่แน่ล่าสุดนะฮะบ้านของคุณเนยเนโกะจำนะครับก็ได้มีการแท็กทีมโพสต์ออกมานะครับ
หลังจากที่มีข่าวว่าครอบครัวของคุณฤทธิกาชัยเนี่ยไม่ปลื้มนะฮะ
ก็รู้สึกว่าทางคุณแจมนะครับชะลัดถาซึ่งเป็นฝาแฝดของน้องเนยเนี่ยนะฮะ
ก็ออกมาโพสต์นะครับบอกว่าไม่สำคัญว่ามีมากแล้วดีแต่สำคัญที่มีแล้วชีวิตมีความสุข
ถึงแม้จะอยู่บนโลกแห่งความวุ่นวายแต่ก็มีกำลังใจที่จะต่อสู้เพื่อคนที่รักเราและมองเห็นเราจากข้างในจิตใจ
ไม่ใช่เปลือกนอกเฟคเป็นสิ่งที่มีค่าแล้วก็มีการแฮชแท็กนะครับว่าไม่สำคัญว่าเขามีอะไรในครอบครอง
สำคัญที่จิตใจสำคัญที่เขามองเห็นเราในแบบที่คนอื่นไม่สามารถมองเห็น สู้เพื่อคนที่รักเราจากข้างใน คนเหล่านั้นมีค่ามากกว่าเพชรพลอยเงินทองใด ๆ
อันนี้เป็นทางน้องแจมบอก มานะครับ หลังจากนั้นทางคุณแม่ซึ่ง คุณเป็นคุณแม่เจี๊ยบนะฮะเป็นคุณแม่ของสามสาวนะฮะคือน้อง เนย น้องแจมบอก แบบนี้ ค่ะ อืม อือฮะ เนย
แฮชแท็กว่านี่ก็มีแม่เหมือนกัน

แล้วเขาตีความกันไปยังไงล่ะเนี่ย

คือเข้าใจทั้งสองฝ่ายทั้งสองมุมมอง

ทางฝั่งผู้ใหญ่เนี่ยก็ต้องเข้าใจว่าเขาก็มีความเป็น

ก็คือแบบว่าอนุรักษ์นิยม

เขาก็อาจจะรู้สึกว่าเขาก็อาจจะมีมุมมองของเขามุมหนึ่ง
ทางฝั่งเราทางฝั่งของน้องเนยก็อาจจะมีมองอีกมุมนึงว่า
เป็นสมัยใหม่หรืออะไรก็ว่ากันไปอย่างนั้นไหม
มาฟังอันนี้ก่อนดีกว่าวะอันนี้ก็ไม่เลวเลยนะ
คือมีเรื่องมีราวไปนี้ก็มีดราม่ากันออกมาเลยนะ
ซึ่งพิษกาชัยนี่เป็นน้องของฤทธิ์
คิดนะเป็นน้องของฤทธิ์เขาก็มาบอกอย่างนี้ว่า
เรื่องงานมั่นของเนยกับฤทธิ์เนี่ยที่มันจะมีขึ้นวันที่สิบสามสิงหาคมเนี่ย
ไม่เป็นความจริงนี่น้องเขาออกมาพูดนะ
เพราะมีข่าวออกมาว่าคุณพ่อเนี่ยจะไปหาทางครอบครัวนี้
ใช่ก็จะพูดไปคุยอะไรกันนี่ก็จะมีการมั่นหมายอะไรเนี่ย
ตนเป็นน้องก็ต้องรู้เรื่องบ้างส่วนที่มีข่าวว่าครอบครัวไม่ปลื้มเนย
เพราะว่าเนยเนี่ยเคยถ่ายแบบเซ็กซี่นะตนมองว่าผู้ใหญ่เองก็มีสิทธิ์จะคิดได้
อันนี้เป็นเรื่องจริงผู้ใหญ่เขาก็คิดในส่วนของเขานั่นแหละว่าอะไรยังไง
เขาก็ต้องห่วงลูกแหละเป็นเรื่องธรรมดานะแต่หากฤทธิ์จะแต่งงานกับเนยจริง
ก็คงไม่ถึงขั้นกับตัดออกจากกองมรดกหรอกยังไงเนี่ยพ่อแม่ ลูกเนี่ยมันก็ตัดกันไม่ขาดหรอก
พ่อแม่ของตนเนี่ยค่อนข้างใจกว้าง เข้าใจไหมให้ลูกตัดสินใจเอง ค่ะ ค่ะ
ส่วนกับฤทธิ์เนี่ยเราก็พูดคุยกันบ้างนะพี่น้องก็พูดคุยกันนะแล้วก็ตนเนี่ยก็บอกกับพี่ชายว่า
จะพูดหรือสัมภาษณ์อะไรเนี่ยให้คิดดีๆไว้ก่อนไม่เช่นนั้นเนี่ยตนจะโดนคนเดียวเพราะเป็นคนในวงการ
และฤทธิ์ก็บอกกับตนว่าไม่มีอะไรมากอันนี้เป็นต้นจริงนะไอ้เรื่องราวทั้งหมดที่มันเกิดขึ้น
ตอนแรกเนี่ยแต่ว่าต่อมาเนยก็มองเห็นว่าในเวลาที่เลวร้ายก็ยังจะมีสิ่งดีเกิดขึ้น
นั่นก็คือกำลังใจความเข้าใจความรักของครอบครัวจากพี่น้องนู่นนี่ร่างต่างนานาถึงก็จะเป็น
ก็คือประมาณว่า มันก็ แหมถ้าพูดกันไปนะแบบนี้นะ จริงๆนะถ้าเป็นฉันนะถ้าฉันมีลูกมีเต้านะ
ถ้าเธอมีลูกนะเธอจะทำยังไงถ้าเกิดลูกเธอไปติด
ถ้าเกิดมีแฟน มันจะต้องเอาอย่างนี้สิ
ถ้าเกิดถ้าเกิดเธอมีลูก
ผู้ชาย แล้วก็มี ไปชอบเด็กผู้หญิงคนหนึ่งซึ่ง ไม่ค่อยงามเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเธอจะรู้สึก ยังไง เธอมี ลูกอะ อืม อืมอันอันนี้อันนี้ตอบไม่ ได้อะอันนี้ตอบไม่ได้ไม่เพราะว่าเพราะว่าคือผมว่ามันอาจจะ

จะมีความกล้าแสดงออกมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผู้ใหญ่
บางท่านเนี่ยอาจจะรู้สึกว่ามันไม่เหมาะสมหรือเปล่า
แต่ในมุมของเด็กสมัยนี้เขาจะมองว่าโลกมันมาถึงไหนแล้ว
แต่ผู้ใหญ่ก็จะมองว่าอ๋อไม่หรอกมันก็ไม่ดีนะ
ฉันอยากจะพูดอย่างหนึ่งทำไมรู้ไหมตามภาษาคนแก่อย่างฉัน
สองฝ่ายนะมีปัญหาขนาดนี้จะไปรอดแค่ไหนเนี่ย อะอันเนี้ย
อันนี้เป็นประเด็นสำคัญ อันนี้มากกว่าประเด็นสำคัญ มันยากมาก มันอย่างเงี้ย
โยนกันไปโยนกันมากัดกันไปกันมานู่นนี่นั่นต่างนานา
มันจะเข้าหน้ากันยังไงแต่งงานทั้งสองฝ่ายมาเจอกันแล้วเป็นยังไง

ลูกที่เป็นคนกลางลำบากใจสุดเอาจริง
ไม่ต้องลำบากใจสุดหรอกหนูปล่อยให้มันเป็นอะไรเป็นไป
แต่ที่แน่ เดี๋ยวมันเบื่อก็เลิก โอเคแต่ที่ นั่นไง
อันนี้ล่ะเป็นยังไงบ้างเคลียร์ยัง เคลียร์ คุณอ้ำคุณนัท

ออกมาเคลียร์แล้วนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวของการโต้เบี้ยวค่าตัว

สนับสนุนโดยโอลี่
คัมรี่ ยากที่ใครจะตามทัน อ้าวมีสายตรงมาจากคุณแม่ตุ๊ก

เขาฝากถามมาบอกว่าถ้าสมมุติว่าเธอมีลูกสาว
น้องมายูโตขึ้นเป็นสาวอยู่วันหนึ่งเนี่ย
เนี่ยชุบเกลือตีให้แตกกระโดดเลยนะครับอ้าวโอเคมาข่าวของคุณอ้ำนัทนะฮะ
แจ้งประเด็นดราม่านะครับก็เรียกว่าล่าสุดนะครับก็ออกมาพูดกันแล้วนะฮะ
ที่ปรึกษาฝ่ายกฎหมายนะครับบริษัทหกฮนุมานนะฮะ
บอกว่ามีคนเนี่ยนะบอกว่านักแสดงบางคนเนี่ยบอกผู้จัดป้ายแดงเนี่ยเบี้ยวค่าตัวแสดงประกอบในซีรีส์ไตรภาคนะครับ
จนหลายคนโยงไว้ว่าน่าจะเป็นคุณนัทกับคุณอ้ำกับซีรีส์เจ้าเวหานะครับที่ออกอากาศทางช่องแห่งหนึ่ง
เนี่ยนะครับหลังจากนั้นนะฮะคุณอ้ำก็บอกว่าขออนุญาตนะฮะเป็นตัวแทนของบริษัทหกหนุมานเนี่ยเพื่อชี้แจงข้อเท็จจริงนะฮะ
กับข่าวที่ออกมาและถึงแม้ในเนื้อหาอาจจะไม่ค่อยได้เอ่ยถึงชื่อนามสกุล
แต่ทุกอย่างก็บ่งบอกถึงบริษัทผมรวมถึงคุณนัทที่เป็นผู้จัดละครเรื่องนี้
จนกระทั่งเริ่มถ่ายทำโปรเจกต์เสร็จเรียบร้อยนะฮะเราก็ได้มีการจัดจ้างนักแสดงเพื่อมาแสดงในเรื่องนี้
แต่ข่าวที่ออกมามันมีข้อมูลหนึ่งที่บอกว่าผู้จัดทั้งสองท่านเนี่ยไม่ได้ดำเนินการจำละค่าใช้จ่าย
ให้กับนักแสดงหลายท่านรวมถึงอมเงินของนักแสดงหลายท่านด้วย
อีกทั้งยังโยนความผิดให้กับนักแสดงเออขอโทษนะฮะโยนความผิดให้กับคนอื่นๆนะครับณตรงนี้เนี่ยสิ่งที่ผมอยากจะชี้แจงก็คือว่า
เราในฐานะเป็นคนซื่อสัตย์และรักอาชีพของเรามาโดยตลอด ดังนั้นเรื่องราวแบบนี้มันจึงเป็นสิ่งที่เรารับไม่ได้ ค่ะ
แกบอกอย่างนั้นนะครับนับตั้งแต่เราทำการจัดจ้างนักแสดงบริษัทฮนุมานได้ทำการชำระเงินในหัวข้อ
และเราเองก็มีเอกสารใบเสร็จรับเงินตัวเลขใบวางบินรวมถึงตัวเลขผู้เสียภาษี คือเราได้ทำตามขั้นตอนทุก ๆ อย่างเรียบร้อยนะครับ หลาย ๆ ท่านอาจจะไม่เข้าใจว่าอืม
ผมจ่ายเงินไปแล้วแล้วทำไมนักแสดงยังทำแล้วนักแสดงทำยังไง คือนักแสดงที่ยังเป็นนักแสดงอิสระนะฮะจะเป็นความรับผิดชอบโดยตรงของบริษัทของผมเอง ค่ะ

ที่ต้องชำระตามกรอบเวลาที่กำหนด
แต่นักแสดงที่มีสังกัดบริษัทหกฮนุมาน
ก็จะมีหน้าที่ชำระให้กับบริษัทต้นสังกัดนั้น

ให้กับนักแสดงในสังกัดเองต่อ ถูกไหมมันต้องเป็นอย่างนั้นนะ ฉะนั้นถ้าพูดกันตามขั้นตอนผมทำตามขั้นตอนทุกอย่างเสร็จสิ้นเรียบร้อยไปแล้วอีกทั้งผมชำระล่วงหน้าไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วด้วย นะครับดังนั้นผมต้องขอความเป็นธรรมด้วยเช่นกันนะครับเพราะผม ใช่ ถูกอยู่แล้วถูก

กับบริษัทที่เป็นตัวแทนเรียบร้อยแล้ว

ผมตอบได้แค่ว่าผมจ่ายให้กับบริษัทตัวแทน
ดังนั้นบริษัทจะต้องมีหน้าที่จ่ายให้กับนักแสดงต่อไป

เป็นเรื่องของบริษัทนั้นกับนักแสดงที่บอกไม่ได้รับ

คือบางทีเวลาเราจ่ายถ้าเป็นนักแสดงอิสระ

แต่ถ้าเกิดว่าเรามีต้นสังกัดอยู่เงินเข้าต้นสังกัด

แต่บริษัทอีกว่าจะมีกำหนดจ่ายกันยังไง

ผมพูดตรงนะพูดแบบตามเนื้อผ้านะ

ผมเชื่อว่าศักดิ์ศรีของเขามีมากกว่าเงินสองล้านบาท

คนที่มีมูลค่าหรือมีแวลูอย่างคุณอ้ำคุณนัท

เลยคนหนึ่งผมเป็นคนไม่เชื่อ แต่ที่แน่ๆคือตอนนี้ก็ยังเดินหน้าถ่ายทำละคร

ยังถ่ายยังต้องถ่ายกันต่อไปยังต้องถ่าย

ได้สองเดือนเขาถามอาจารย์ลักษณ์เลยว่าเขาจะเป็นม่ายไหม

ครับ